มีคนคนหนึ่งเขาก็ไม่ได้มีเงินมากมายอะไรแต่ว่าอยากให้เอาเงินเนี่ยใส่ซอง
เอาไปไว้ที่ตู้ปันสุก อยากได้หยิบทีละน้อยแบ่งให้คนอื่นบ้างอะไรบ้าง
ไปดูเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกันหน่อยอยากให้ผู้ชมยิ้มได้กับเรื่องของตู้ปันสุก
ไปดูเป็นเรื่องราวของบุรุษปรายศนีย์คนหนึ่งคุณผู้ชมนี่น่ารักมาก
คือเป็นเรื่องราวที่มันทำให้เราอิ่มเอมใจคุณผู้ชมกับตู้ปันสุกนี้
พร้อมกับซองเงินนี่ฮะมีข้อความระบุว่า
ไปรับเงินเล็กน้อยที่ผมจะแบ่งให้ได้ครับที่ตู้ปันสุก
ที่ร้านยงยศบาร์เบอร์หลังแจ่มฟ้าในเมืองนะครับ
หยิบตามที่พอมีเหลือเผื่อแผ่คนที่เดือดร้อนกว่าด้วยครับ
หลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์ไปคุณผู้ชมแน่นอนนะฮะโอ้โหคนในโซเชียล
มันอิ่มเอมใจเหลือเกินมันมีความสุขมันยิ้มได้อะฮะ
แล้วก็โพสต์ชื่นชมบุรุษปรายศนีย์คนนี้กันอย่างมาก
แน่นอนเขาเงินเดือนไม่เยอะเลยนะกับการทำอาชีพแบบนี้
แต่ว่าเขาเขาอยากให้เขาก็แบ่งปันนะครับนะฮะ
แล้วก็ยังมีน้ำใจช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าด้วย
คนดีแบบนี้เราผ่านไม่ได้ก็ต้องชื่นชม
ก็เลยเอามานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะฮะ
จริงเราเห็นคลิปนี้มาหลายวันแล้ว
แต่อยากให้เห็นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันเป็นภาพที่
คืออยากให้สังคมช่วยกันให้มันเกิดภาพแบบนี้
คุณป้าคนนี้เขาเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลย

เรียกคุณป้าคุณยายก็ได้ไปหยิบของที่ตู้ปันสุกและหยิบนิดเดียวเอง
แล้วก่อนไปคือย่อตัวลงไหว้ไหว้ตู้อะ
ทีนึงแค่นี้มันเป็นสิ่งที่โอ้โหดีเหลือเกินนะฮะ
แล้วก็มีคนถ่ายคลิปแล้วเอาไปโพสต์เอาไว้ไปแชร์เอาไว้บอกว่าเนี่ย
มันเป็นมุมดีของตู้ปันสุก
เรื่องดีเห็นแล้วยิ้มตามแบบนี้เรามีความสุขแล้วครับนะฮะ
แล้วก็มีคนไปดูเยอะมากยอมรับอย่างหนึ่งว่าเห็นแค่นี้มันมีความสุขมาก
ต้องชื่นชม คุณป้าคนนี้เหลือเกินที่ที่เขาทำแบบนี้นะ
เป็นตัวอย่างให้กับคนที่ที่ไปแย่งอะ
คือจริงจะบอกว่าไม่ได้หมายความว่าทุกคนมาหยิบของแล้วต้องยกมือไหว้ตู้

แต่ว่าคือแค่มันเห็นถึงน้ำใจของคนให้แล้วก็มันเห็นถึงความขอบคุณแล้วก็ทราบซึ้งใจของผู้รับเท่านั้นเอง
คืออยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเราแบ่งปันกันเพื่อสร้างความสุขกันให้เกิดขึ้น
แล้วก็หยิบแต่พอดีอย่างที่คุณป้าเขาหยิบมันเหมาะสมแล้วไม่ใช่ว่าเอาไปหมดทั้งตู้อะไรอย่างนี้ก็ไม่ดีนะฮะ
ทีนี้คนที่เขาถ่ายคลิปคือคุณกิตติพงศ์เขาบอกว่าตู้ปันสุกเนี้ยตั้งอยู่ที่หน้าร้านพรสุวรรณการช่างที่อำเภอน้ำพองที่ขอนแก่นนะฮะ
หากเขาเจอคุณยายคนนี้เขาอยากจะบอกว่าถ้าคุณยายเดือดร้อนนะมาเอาที่ผมได้ทุกวันเลย นะเพราะว่าสิ่งที่ มันอยู่ในตู้มันมีสิ่งของอาหารเนี่ยมันเติมตลอดก็จริงนะที่ผ่านมาเขาเองกับครอบครัวเองก็เอาไปใส่ตู้และยังมีคนใจบุญอีกเยอะที่นำข้าวของไปใส่ตู้นะฮะแล้วการยกมือไหว้ขอบคุณของคุณยายเนี่ยถึงแม้จะไม่มีคน

ทำให้เธอเองก็มีความสุขมากนะฮะหมายถึงคนที่โพสต์เองก็มีความสุขมากที่มีคนช่วยแล้วก็ยืนยันว่าจะเดินหน้าแบ่งปันเอาของไปให้ในตู้ปันสุขชั้นปันสุขต่อไปเพื่อช่วยเหลือคนที่เขายากไร้แบบนี้นะครับอะอยากให้ยิ้มยิ้มกันหน่อยกับเรื่องของตู้ปันสุขนะ อืมใช่ คือมิ้นเชื่อในเรื่องของการส่งต่อความดีนะ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้รับความดีหรือได้รับอะไรมาสักอย่างหนึ่งแบบเล็กๆน้อยๆอะ มันจะเป็นความรู้สึกและเป็นพลังที่เรา ครับ อืม
จะส่งต่อความดีเนี้ยให้กับคนอื่นให้ได้รับแล้วก็ได้ความสุขเหมือนกับเรานะคะก็ชื่นชมทุกๆคนเลยที่มีใจที่จะให้แล้วก็ช่วยเหลือกันในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบ นี้นะคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้คนทำ เองเยอะนะ